หลังจากที่ทนายความชายพิการที่ได้ถูก
วัยรุ่น หก คนรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
เมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับได้บุกร้องสนช.

เนื่องจากพบข้อมูลว่าตำรวจนครบาลโชคชัย

ด้วยการตั้งข้อหาแค่ทะเลาะวิวาทนะครับ
ล่าสุดตำรวจนครบาลโชคชัยยืนยันนะครับว่า
เปลี่ยนข้อกล่าวหาที่แจ้งไปแล้วไม่ได้ครับ
นายอนันตชัยชัยเดชทนายความคดีชายพิการ

กลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตเปิดเผยภายหลังจากเดินทางเข้าร้อง
ขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับคดีต่อคณะกรรมธิการสังคมกิจการเด็ก
เยาวชนและสตรีผู้สูงอายุคนพิการ
และผู้ด้อยโอกาสสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชนะครับว่าได้ร้องขอ
โอนสำนวนสอบสวนคดีจากตำรวจนครบานโชคชัย
พร้อมกับอ้างว่าขณะนี้มีกระแสข่าว
ว่าตำรวจนครบาลโชคชัยจะทำคดีนี้
ให้เป็นคดีทะเลาะวิวาสในลักษณะ
อ้างเป็นการป้องกันตัวและบันดาลโทษะ
ซึ่งหากตำรวจคิดจะทำขอให้คิดใหม่
เพราะเชื่อว่าประชาชนคงไม่ให้อภัย
ขณะที่พันตำรวจโทอลงกรศรีสงคราม
รองผู้กำกับการสอบสวนตำรวจนครบานโชคชัย
กล่าวถึงความคืบหน้าของคดีว่าเมื่อวานนี้
คุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังครั้งที่สี่ต่อสารอาญา
ส่วนสำนวนคดียังอยู่ระหว่างรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อส่งฟ้องต่ออายการได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจจะมีการเปลี่ยนข้อกล่าวหา
เป็นคดีทะเลาะวิวาสยืนยันนะครับว่าตามกฎหมาย
ไม่สามารถเปลี่ยนข้อหาที่แจ้งไปแล้วได้
แต่จะมีการเพิ่มข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเท่านั้น
ขณะเดียวกันในชั้นอายการก็ยังสามารถสั่งสอบสวนเพิ่มเติมได้
หากยังมีประเด็นข้อสงสัย